ส่วนที่ร้อยเอ็ดมีเหตุการณ์อุกอาจครับ ค่ะ
เขาเลิกรากับคู่รักไป สักพักแล้วนะเป็นเดือนละ ค่ะ
แต่เขาเมาฮะพอเขาเมาเนี่ยบุกไปที่บ้านของผู้หญิง
ซึ่งเปิดเป็นร้านบุฟเฟ่หมูกระทะ
ปืนยิง ห้านัดอะ ขนาดยิงห้านัดแล้วด้านไปสองนัดนะ ค่ะ
แต่นั่นทำให้ตัวฝ่ายหญิงเสียชีวิตคาที่เลยครับ
เหตุเกิดหน้าบ้านสองชั้นครับด้านล่างเปิดเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะ
ในหมู่บ้านดงแดงอำเภอจตุรพักษ์พิมารที่ร้อยเอ็ด
ตำรวจก็ไปตรวจสอบเจอร่างของผู้ตายชื่อว่าคุณวิพาดา
อายุสามสิบเก้าปีเธอโดนยิงที่หัวทะลุท้ายทอยหนึ่งนัดครับ
โดนยิงที่แก้มทะลุไทยทอยอีกหนึ่งนัดและลำคอหนึ่งนัด
นี่คือยิงประสงค์ต่อชีวิตทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ละจุดเนี่ย
นอนหงายจมกองเลือดอยู่พื้นปูนครับ
ตำรวจยังไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสามปลอกด้วย
แล้วก็มีกระสุนปืนที่ด้านอีกสองนัด
คนก่อเหตุชื่อทอมมี่เป็นอดีตสามีของผู้หญิงคนนี้
ซึ่งหลังก่อเหตุเนี่ยนายทอมมี่ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
เข้าตัวอำเภอจตุรพักษ์พิมารไป
ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังว่า
ทั้งคู่เนี่ยจริงอยู่กินกันมาได้ประมาณปีเศษครับ
ฝ่ายหญิงเนี่ยจริงเป็นม่ายลูกติดสองคนนะ

แต่ระยะหลังทั้งคู่มักจะทะเลาะมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
เนื่องจากนายทอมมี่เนี่ยหึงหวงครับ
หึงหวงคุณวิพาดาผู้ตายอยู่บ่อยแบบไม่มีสาเหตุด้วยอะ
คือจริงคุณวิภาดาก็เป็นผู้หญิงหน้าตาดีแหละ
เวลาที่แบบว่าอยู่ที่ร้านลูกค้ามานั่งก็จะแบบมาแซว
แหมแล้วทอมมี่เห็นไงนาย ทอมมี่เห็นวิภาดา ค่ะ
ทำไมมีลูกค้ามาติดมาคุยกันเยอะจังเลย
มันบาดตาบาดใจมันบาดตาบาดใจ

สุดท้ายก็เป็นสาเหตุว่าทำไมนายทอมมี่ถึงเกิดอาการหึงหวงขึ้นมา
ก่อนเกิดเหตุครับทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอีก
ทอมมี่เนี่ยไปกระชากคอเสื้อผู้ตายครับ
ผู้ตายก็คือคุณวิพาดาไม่พอใจ
โทรไปบอกญาติที่เป็นตำรวจเป็นตำรวจอยู่สพจตุรพักษ์พิมารด้วยนะ

โอ้โหแล้วยิ่งพอไปโทรบอกแบบนี้ทอมมี่ไม่ยิ่งขึ้นเหรอ
ยิ่งขึ้นนะสิไม่พอใจเลยไปคว้าเหล้าขาวมาหนึ่งขวด

มาฟาดแล้วเปล่ามานั่งดื่มย้อมใจก่อนนะ
นั่งดื่มย้อมใจทำไมนะทำไมทำกับฉันแบบนี้
ส่วนเพื่อนและญาติของผู้ตายเล่าให้ฟัง
ทอมมี่กับผู้ตายแยกทางกันมาสามเดือนแล้วนะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็เห็นทอมมี่มานั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าร้าน
ก่อนจะเดินเข้ามาแล้วก็ชักปืนมาข่มขู่
คุณวิพาดาผู้ตายวิ่งไปหลบหลังคุณอาครับ
แล้วจู่นายทอมมี่จ่อยิงไปห้านัด
กระสุนด้านไปสองแต่ กระสุนอีกสามนัดที่มันไม่ด้านเนี่ย
มันเข้าไปโดนจุดตายของคุณวิภาดาหมดเลยเธอเสียชีวิตครับ
หยุดหยูดทอมมี่แบบนี้อีกเหี้ยงก็จั๊ะน่าหมดลงฝั่ง
นี่ครับเขาก็เล่าให้ฟังนะคุณจิรวัตรเมื่อสักครู่เป็นเพื่อนผู้ตาย
ก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ฟังเลยทอมมี่เนี่ยไม่ฟังเลย
ยืนคุยนั่งคุยกันเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ

ตำรวจก็เลยเชิญตัวญาติพี่น้องที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย

ถามเพื่อนผู้ตายคนหนึ่งเป็นคนที่
คุณวิพาดาโทรหาก่อนจะโดนยิงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าคุณวิพาดาโทรมาปรึกษาว่า
ทอมมี่อดีตสามีเนี่ยเมาอีกแล้ว

ทำลายข้าวของในร้านจนพังเสียหายเลย
แต่คุณวิพาดาไม่กล้าไปแจ้งตำรวจ
เพราะถ้านายทอมมี่รู้เดี๋ยวจะบุกมาทำร้ายเธอ
เพื่อนคนนี้ครับจึงให้คำปรึกษาไว้ว่า

ให้ผู้ใหญ่บ้านมาไกล่เกลี่ยก็แล้วกัน
หลังจากนั้นครับสิ้นเสียงโทรศัพท์ไปไม่ถึงชั่วโมง
ก็มาทราบข่าวว่าเอ้าโอ้โหคุณวิพาดา
ถูกทอมมี่ยิงจนเสียชีวิตไปแล้วฮะ
มาปรึกษาว่าเนี่ยแฟนน่ะมาบุกรุกบ้าน

กับแม่สองคน อ่าบ่มีผู้ใดแบบไปกล้าไปคุยอหย่างสิกับ กับผู้ชายคนนี้เพราะว่าแกก็เป็นคนผู้ใหญ่แล้วก็อารมณ์รุนแรงโทรมาปรึกษาก่อนจะเสียประมาณเอ่อชั่วโมงหนึ่งอืมครับ
ยังมีเพื่อนบ้านอีกคนนึงครับเป็นชายสูงอายุ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะเสื้อสีขาวเนี่ยนี่คนนี้ฮะ
คือลุงแกก็เล่าให้ฟังว่า
ลุงแกเชื่อว่าปมเหตุก็ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก
หึงหวงนี่แหละตามปกติของคนที่แยกทางกันไป
แต่ฝั่งหนึ่งยังไม่เลิกรา
ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวกันนะลุงเองก็กลัว

ตำรวจก็ยังจับตัวไม่ได้ด้วย อยากจะวิงวอนทอมมี่เอ้ยถ้าฟังข่าวอยู่นะ ค่ะ

ด้านพนักงานสอบสวนสภ.จตุรพักษ์พิมาน

แล้วก็กล้องวงจรปิดรวมไปถึงการสอบปากคำพยานแวดล้อม
คาดว่าเดี๋ยวจะขออนุมัติศาล
ออกหมายจับนายทอมมี่ได้ในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
ส่วนชุดสืบสวนก็ยังติดตามแกะรอย
เพื่อจะจับกลุ่มตัวทอมมี่มาดำเนินคดีให้ได้ครับ